ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เริ่มด้วยเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นใน
พื้นที่สพนครชัยศรีที่นครปฐม ค่ำๆเมื่อวาน ค่ะ
นี้ผู้ชายคนหนึ่ง เขาไปแย่งปืนจากตำรวจนะฮะ แล้วเอาไปไล่กราดยิงอยู่ใน
พื้นที่โรงพักค่ะตำรวจต้องระงับเหตุนะครับ
โดยการยิงสวนใส่เข้าไป สุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะฮะ
ถูกวิสามันเสียชีวิต ค่ำเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นลานจอดรถนะครับของสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ผู้ตายชื่อนายเข็มเพชรอายุสามสิบแปดปีนะครับ
สภาพศพเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าร่างกายกับศีรษะ
รวมแปดนัดด้วยกัน แล้วมีปลอกกระสุนปืนขนาดต่างต่างเนี่ย
ตกอยู่ในพื้นที่ยี่สิบห้าปลอกนะฮะ มีปืนพกเก้ามมตกอยู่กระบอกหนึ่งด้วย
มีรถของตำรวจ ถูกยิงจนเสียหายอีกสามคัน
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
พลตมตรีชมชวินปุราธนานนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดนครปฐมมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็บอกว่านายเข็มเพชรผู้ตายเนี่ยเป็นลูกจ้างร้านขายอะไหล่รถยนต์
อยู่ในพื้นที่นครปฐม เมื่อวานนี้เขาขับรถกระบะมาจอด
แล้วมานั่งอยู่หน้าโรงพักสพนครชัยศรีตั้งแต่เช้า
ขนที่นอนผ้าห่มพัดลมเสื้อผ้ามาเต็มเลย
รถของเขายังจอดอยู่ที่โรงพักเลยนะฮะ เขามาบอกกับตำรวจบอกว่าขออาศัยนอนค้างคืนที่นี่หน่อย
ทะเลาะกับเมียมา นี่กระบะคันนี้ เห็นไหมฮะ มีหมอนข้างด้วยนี่ที่นอนพัดลม ค่ะ
กระจกนี่ขนมาเลย บอกทะเลาะกับเมียมา ขอนอนค้างคืนที่โรงพักหน่อยนะครับ ค่ะ
ตำรวจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ตลอดทั้งวันที่นั่งอยู่ที่โรงพักนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่บ่ายยันเย็นเนี่ยยันค่ำเนี่ย
เขาไม่พูดจากับใครเลย แต่ก็ไม่มีท่าทีผิดปกติอะไรนะฮะ
ตำรวจเขายังเห็นใจนะตอนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเข็มเพชรนั่งอยู่เนี่ย
ยังยื่นเงินให้ร้อยหนึ่งเอาไปซื้อข้าวกินเลย ค่ะ
จนกระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานนี้ มีตำรวจนายหนึ่ง ยศพันตำรวจโท
เดินมาที่ลานจอดรถเปิดท้ายรถเพื่อมาหยิบของเตรียมของ
เตรียมเครื่องแต่งเตรียมแต่งเครื่องแบบเพื่อจะไปเข้าเวร
จังหวะนั้นนะฮะนายเข็มเพชรเดินมาทางด้านหลัง
แล้วแย่งปืนไปจากเอวของตำรวจ ตำรวจที่ถูกแย่งปืนนี่ฮะ
ต้องวิ่งหาที่หลบพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาวางปืน
เขาก็ไม่ยอม แถมยังยิงใส่เจ้าหน้าที่นะฮะ
ยิงใส่จนหมดแม็กซ์โชคดีไม่โดน อืม
ตำรวจในโรงพักได้ยินก็ออกมาก็ต้องระงับเหตุครับ
ก็เลยยิงปืนสวนใส่เข้าไป ทำให้นายเข็มเพชร ถูกวิสามัน
ที่ตำรวจช่วงค่ำเมื่อวานนี้เปิดท้ายรถ
กำลังหยิบของเตรียมแต่งเครื่องแบบ เพื่อจะเข้าเวร
ส่วนนี้คือศพของนายเข็มเพชรนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยคาดว่า ผู้ตายน่าจะเครียดสะสมนะฮะ
ทะเลาะกับภรรยา ออกจากบ้านมาขอนอนที่โรงพัก
มีปัญหาเรื่องงานด้วยก็เลยก่อเหตุตรงนี้เกิดขึ้น
นี่เป็นรถที่ต้องถือว่าเป็นของกลางในคดีก่อนนะ
นี่ยางก็แตกนะฮะจังหวะที่ยิงกันเข้าไปนะครับ
ภาพเมื่อคืนนี้ก็จะมีตอนที่เปิดกระบะท้ายรถอยู่
เป็นช่วงที่ตำรวจเนี่ยเขายืนเตรียมของนะฮะ นี่สภาพพื้นที่
เมื่อวานนี่ตรงนี้นะฮะนี่คันนี้เห็นไหม นี่พันตำรวจโทนายหนึ่ง
เนี่ยกำลังมาหยิบข้าวหยิบของเตรียมจะเข้าเวร เดินมาทาง
ด้านหลังแล้วแย่งปืนไปเลย วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลง ค่ะ
พื้นที่ไปนะครับสพนครชัยศรีจุดเกิดเหตุนะครับตำรวจยัง
กั้นพื้นที่อยู่นะฮะเพื่อตรวจสอบหลักฐานต่างอย่างละเอียด
อีกรอบหนึ่งนะฮะ มาดูเรื่องของวิถีกระสุนต่างๆ หรือว่ารถของ
ตำรวจที่เสียหายด้วยรถของผู้ตายที่ยังจอดค้างอยู่ด้วย
นะครับ เราได้คุยกับหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบปีนะ เธอรู้
ข่าวเธอมาที่โรงพักเธอบอกเธอเป็นสาวคนสนิทกับนาย
เข็มเพชรผู้ตาย เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ ตัวเธอทำงานเป็น
พนักงานปั๊ม เข็มเพชรผู้ตายเนี่ยมาจีบเธอ โดยบอกว่าเลิก
กับเมียแล้วนะเธอก็คบหาด้วยสองเดือน แต่มารู้ตอนหลังว่า
เอ้าเขายังไม่เลิกนี่ แล้วเขาถูกเมียเนี่ยจับได้จนทะเลาะกับ
เมีย สุดท้ายเข็มเพชรตัดสินใจเก็บข้าวของหนีออกมาจากบ้าน
เมื่อวานนี้ เข็มเพชรเนี่ยมาบอกกับเธอบอกว่านี่อยู่ที่ที่ทำ
งานก็อยู่ไม่ได้แล้วจะมีคนมาทำร้ายเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมาหานะ แต่สุดท้ายก็ไม่มา มารู้ข่าวอีกทีก็อ้าวนี่แหละถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่โรงพัก
ตำรวจชุดเผชิญเหตุเมื่อคืนนี้นะครับตอนที่เกิดเหตุ วัน
นี้พาเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจไปชี้จุดเรื่อง
ของวิถีกระสุนนะครับ พร้อมกับบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลัง
เดินมาที่รถ ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเข็มเพชรเขาก่อเหตุ
แย่งปืนจากตำรวจอีกนายหนึ่งไปแล้วจนมีเสียงปืนดังขึ้น
หนึ่งนัด ก็เลยวิ่งหาที่หลบก่อนเข้าไปหลบในห้องทำงาน แล้ว
ก็วิ่งออกมาไปเอาปืนที่รถ ก่อนที่ตำรวจหลายนายที่ได้ยิน
เสียงปืนจะมาระงับเหตุเพราะตอนนั้นนายเข็มเพชรเนี่ยแบบไล่ยิง
ทั่วเลยพยายามบอกให้เข็มเพชรวางปืนแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
ก็เลยต้องยิงใส่นะฮะเพื่อระงับเหตุแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่
โรงพักนะครับอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เป็นลานจอดรถแค่ห้า
เมตร บอกว่าเมื่อวานนี้ นายเข็มเพชรยังมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
อยู่เลย ท่าทางก็ซึมไม่พูดไม่จา กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เอา
เงินร้อยหนึ่งที่ตำรวจให้มาเนี่ยมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว ก็ทอนไปห้า
บาท แล้วเขาก็เดินไป เดินไปไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้น
ตอนนั้นทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าที่อยู่ที่ร้านเนี่ยวิ่งหนีกันกระเจิง
เลย ตอนแรกไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ยืนอยู่นี่แหละสักพักนึง แล้วก็ถามว่ากินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเขาก็บอกครับมีหมูมันมี แล้วก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงแล้วก็กินเองแล้วก็แกให้มาร้อยนึงมีตั้งอยู่ร้อยเดียวนี่แหละน่าจะ แกหาสองกระเป๋าเลยออกมาร้อยเดียว แล้วก็ทองให้ไปห้าสิบบาทเขาบอกขอบคุณครับแล้วก็ออกไปนี่แหละ ออกไปก็ได้
เขาทำงานเป็นพนักงานในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะฮะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้นะครับ
ได้คุยกับเจ้าของอู่นะฮะที่เป็นนายจ้างของเขา
เจ้าของอู่นะครับบอกกับคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเข็มเพชรเนี่ยเขามาทำงานที่อู่ได้สักปีกว่า
เป็นคนทำงานดีนะปกติ ไม่มีอาการผิดแปลกอะไร
มีก็เมื่อสี่วันก่อนเนี่ยแหละอยู่ดีนายเข็มเพชรเนี่ย
เขาหอบข้าวหอบของออกไปจากห้องพักที่อู่
ไม่บอกไม่กล่าวด้วยนะฮะ นี่เจ้าของอู่ก็เลยพาไปดูห้องพัก
ปกติเข็มเพชรจะอยู่ห้องนี้ สี่วันก่อนอยู่ดี
ขนข้าวขนของออกไปเลย ไม่บอกไม่กล่าวด้วย อืมค่ะ
นี่ถ้ารู้ว่าจะไปก็จะห้ามจะถามว่าเออจะไปไหนจะอะไรยังไง
พอเห็นเขาหายไปก็ไปถามเพื่อนเขาเพื่อนเขาบอกว่า
เขาบอกว่าจะไปอยู่กับแฟน ก็ไม่คิดว่าเมื่อวานนี้
จะไปนอนอยู่โรงพักทั้งวัน แล้วก็ก่อเหตุตอนค่ำ น่าจะเรื่อง แฟนเก่าแฟนใหม่
ส่วนเพื่อนร่วมงานที่อยู่ที่อู่นะครับบอกว่าก่อนที่เข็มเพชร

มาดื่มเหล้าด้วยกันอยู่นะแล้วพูดปรับทุกข์บอก
เครียดเรื่องงานแล้วก็ทะเลาะกับแฟนด้วย เดี๋ยวจะย้ายละ
จะไปทำงานแถวนครชัยศรีนี่ยังชวนเพื่อนไปด้วยนะฮะ
แต่เพื่อนไม่ได้ไป อ่าแต่ก่อนที่เขาจะไปก็พูดเหมือนกับเป็น

สั่งเสียอยู่ ค่ะ หลายเรื่องพี่
อะไรบ้างครับ มีเรื่องแฟนแล้วก็เรื่อง เรื่องทำงาน
เขาเครียดไหมครับ ครับ รู้ผมรู้ตั้งแต่ว่าว่าเครียดเฉยๆครับ
แล้วเขาก็ออกไป

ไปตอนเที่ยงคืนเกือบเที่ยงคืน
ของวันวันจันทร์ใช่ไหม

นายเข็มเพชรผู้ตายนี่เขาเป็นคนเพชรชบูรณ์นะฮะ
แต่มาทำงานอยู่ที่นครปฐมนะครับ
ที่เพชรชบูรณ์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของเขานะครับ
อยู่ที่ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่

คุณยายของเข็มเพชรนี่อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
ชื่อคุณยายกองซินนะฮะ

ปกตินิสัยดีอารมณ์ดีนะ
ตอนที่ปลดจากทหารเนี่ยไปทำงานกรุงเทพ

เมื่อสองปีก่อนหลานชายยังพาลูกกับเมียมาเยี่ยมที่บ้านที่เพชรชบูรณ์อยู่เลย
ยังมาบวชให้ยายอยู่เลย
นี่วันนี้มารู้ข่าวว่าหลานถูกวิสามันเนี่ย

ยายบอกโอ้โหแทบเป็นลม
ตอนรู้ข่าวนี้ต้องคว้ายาดมมาดมเลย
เขาติดต่อวิดีโอคอลกัน แล้วได้เงินข่าว
ว่าเมียมันเว้ากับป๋ามันว่า มันได้
เมียใหม่แล้วเป็นเมียเขา ว่าอย่างนี้

มันก็ต้องมีการสอบสวนตรวจสอบอย่างละเอียดนั่นแหละ

พนักงานสอบสวนสพนครชัย

ยิงปืนระงับเหตุเมื่อคืนนี้นะครับตอนที่เกิดเหตุ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานต่างเอาไว้แล้วนะครับกำลังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
รอดูเรื่องของผลการตรวจสอบเกี่ยวกับวิถีกระสุนด้วย
ผลชนสูตรศพอย่างละเอียดของนายเข็มเพชรผู้ตายด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับตำรวจสี่นายที่เผชิญเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
แต่เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนต่อไป
ว่าเป็นการระงับเหตุถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่อย่างไร
ก็มีเรื่องน่าแปลกประหลาดอยู่หน่อยนึงนะฮะอาจจะบังเอิญก็ได้ ค่ะ
ผู้ตายในเข็มเพชรเนี่ยเกิดยี่สิบสามสิงหาคมนะฮะ
และเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุที่เขาเสียชีวิต ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพัน
วันเดียวกันเลยปีเดียวเดือนวันเดียวเดือนเดียวกันคนละปี เขาอายุสามสิบแปดปี ค่ะ